ไปดูนาเกลือสีชมพูพิ้งสวยสดใส
เตรียมกล้องถ่ายรูปไว้เลยฮะให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศนี่

นี่นี่คือนาใช่ไหมที่แรกดิฉันมองนึกว่าเป็นท้องฟ้า

แต่นี่คือนาเกลือคือบ่อเกลือนะฮะในพื้นที่จังหวัดเพชรชบุรีนะครับ

คือเขาบอกว่าเกลือของที่นี่เป็นเกลือฮิมาลัยของไทยนี่แหละฮะนะครับ
แต่เป็นสีชมพูสวยงามแปลกตาเลย
อันซีนของจังหวัดเพชรบุรีและอันซีนของไทยด้วยนะฮะ

ก็เพราะเกลือฮิมาลัยทำปฏิกิริยากับน้ำทะเล
จนเกิดเป็นบ่อน้ำไล่ระดับสีตั้งแต่ชมพู
ส้มแดงเป็นความงามที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นนะครับ
จากสีส้มนะครับมาเป็นสีชมพูแล้วก็เป็นสีแดง
มันยังมีความสวยที่แตกต่างจากพื้นที่ที่เป็นเป็นดินเป็น
เป็นดินเป็นสีดำเป็นสีขาวแล้วก็มาเป็นสีแดงนะครับแต่
แต่ช่วงนี้เกลือเนี่ยจะไม่มี
แต่มีเฉพาะพื้นดินแล้วก็น้ำสีสีชมพูสีแดงอะไรพวกนี้ครับ

ที่นาเกลือสีชมพูบ้านร่องใหญ่อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรชบุรีนะครับ
ก็สามารถไปเที่ยวถ่ายภาพกันได้นะ